ได้แล้วนะคะไอ้ปุ๊ห้าศพลูกเขยที่ก่อเหตุฆ่ายกครัวห้าศพที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ตำรวจเขาก็ไล่ล่าสุดท้ายรู้ว่าไปอยู่นู่นที่จังหวัดระนองเตรียมที่จะหนีไปในประเทศเพื่อนบ้าน
ตำรวจเขาก็ได้มีการปิดล้อมเพื่อที่จะควบคุมตัวนะคะเดี๋ยวไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไอ้ปุ๊คนนี้หน่อย
คือมีภาพที่เจ้าหน้าที่เขาถ่ายเอาไว้แล้วเขาก็เผยแพร่ออกมานะคะ
ผมให้จับพี่ผมให้จับผมให้จับพี่ไม่ต้อง
ใช้ปืนแล้ว อ๋อมองมองมอง มองหน้า
แล้วมึงจะไป ไหน อาวุธ เอามาอาวุธเอามาปืนจะได้ ในในบ้านไหน ปืนในเป้าครับ ในเป้า นั่นครับ โอ้โหสู้ซะก็ตายไง ทำไมไม่ต่อสู้อะ ฮะ มึงจะไปไหน ฮะ กำลัง กำลังห้า ถีไปบ้านจะไปห้าหนู ใช่บ้านฮะ ปืนสี่แสนใช่ไหม สี่แสนครับ ทะเบียนปืน ปืนที่ชายยิงชายยิงหาหาหาคนใช่ไหม

กระบอกเดียวกันไหม โอเค ครับจ่าย แล้วแล้วเพื่อนอีกคนอยู่ไหน เก็บปืนเนี่ยไม่รู้ นะ

เอาตัวบ้าไปเอาตัวนู้นมาเลย ไม่

อืม อะเป็นวิธีที่เข้าไปควบคุมตัว ครับ
ไอ้ปุ๊เนี่ยนะคะก็เป็นลูกเขยที่ก่อเหตุฆ่าสองบ้านเลย

อืมแล้วก็ยิงภรรยาเพราะว่าภรรยาไปช่วยพ่อ
แล้วก็ตามรายงานข่าวตอนแรกเนี่ยบอกภรรยาท้องสี่เดือนด้วย
แต่ว่าล่าสุดตำรวจบอกว่าอันนี้ยังไม่ยืนยันว่าท้องจริงหรือเปล่า
ก็คือคลิปนี้อันนี้เป็นบ้านหลังแรกที่ปุ๊ไปก่อเหตุ
แล้วก็วิ่งไล่ยิงน้องสาวภรรยาด้วย
หลังจากบ้านหลังนี้ก็ไปบ้านอีกหลังหนึ่ง
เป็นบ้านญาติของภรรยายิงแม่ยายฝาแฝดแม่ยาย
แล้วก็ญาติเขาเนี่ยรวมแล้วเนี่ยห้าศพ

อุตรดิษฐ์ที่ก่อเหตุไปพิศนุโลกนะ
แล้วก็ไปจับได้ที่นู่นอะระนองอะทางใต้เลยอะ
จะออกพม่าอยู่แล้วนะ ใช่เนี่ยค่ะ
นายธีรพลปิ่นอมรหรือปุ๊นะคะ
ผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดอุตรดิษฐ์
ที่ก่อเหตุยิงภรรยาพ่อตาแม่ยายญาติภรรยา
เสียชีวิตไปห้าศพที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะ
เจ้าหน้าที่ไล่ล่าสองวันช่วงเช้าเนี่ยจับได้

หมู่หกตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
นี่ค่ะคือจังหวะที่จับได้
พื้นที่ตรงนี้อยู่ติดกับชายแดนเลยนะคะ
ตอนจับเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าปุ๊มีอาวุธติดตัว

อาวุธปืนเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
กระสุนเต็มแมกกาซีนอีกสามแม็กซ์
กระสุนปืนอีกสี่สิบแปดนัดค่ะ
เนี่ยที่เขาพกไปเนี่ยมีสร้อยคอทองคำ

มีเงินสดติดตัวอยู่ด้วยหนึ่งหมื่นแปดพันกว่าบาท
พันเอกธิติพงศ์อินวสารองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ
กองพันที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้า
ได้สอบปากคำนายธีรพลหรือปุ๊คนนี้นะคะ

ทะเบียนสรศรีททหาร สามหกสองแปด กรุงเทพ
นั่งรถคันนี้มาจากจังหวัดพิศนุโลก
นั่งเบาะหลังมีคนขับมาส่งพักในกรุงเทพ

เขาเอียงตัวลง เอียงตัวราบไป

แล้วก็เดินทางต่อไปที่จังหวัดระนอง
ไปถึงที่ระนองตอนเที่ยงคืนค่ะ
เขาไปแวะพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอกระบุรี
จนเช้าวันนี้ว่าจ้างวัยรุ่นในพื้นที่ให้เงินสี่พันบาท

จะไปที่ขนำร้างหรือว่ากระท่อมแห่งหนึ่งในตำบลลำเลียง
เขาเตรียมจะหนีไปประเทศพม่านะคะ
หนีแล้วเนี่ยแต่ถูกจับได้ซะก่อน
นายธีรพลรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่าห้าศพจริง
เขาอ้างว่าที่เขาก่อเหตุเพราะเขาเครียดเขากดดัน
ถูกครอบครัวภรรยาต่อว่าขับไล่ออกจากบ้านค่ะ
ขอยืนยันตัวตนว่าคุณได้ทำจริงนะยืนยันนะได้ฆ่าห้าศพจริง
ที่อุตรดิตถ์แล้วหนีจากไปกรุงเทพจากกรุงเทพหนีมา ระนองนะครับ
พันเอกธิติพงศ์บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะคุณผู้ชม
ว่ามีผู้ต้องหาหลบหนีมาอยู่ในพื้นที่ก็เลยนำกำลังเข้าจับตัว
แล้วก็จับกลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่หาที่พักให้ด้วยนะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวนายธีรพลไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระนอง

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาพลตำรวจโทพงวุฒิพงศรี
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ก็คุมตัวนายธีรพลไปที่ท่ากาศยานระนอง
ขึ้นเครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ต่อไปที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
คือจากอุตรดิษฐ์แล้วไปจับได้ที่ระนอง

พบว่าในปุ๊เนี่ยมีหลายคนเหลือเกิน

ซึ่งคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเขาก็รีบมาหาตำรวจนะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
การแกะรอยจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับตำรวจตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดตามจุดถนนสายหลักนะครับ
ที่ใช้ในการก่อเหตุไปจอดทิ้งไว้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก
จากอุตรดิษฐ์ขับรถมานะครับมาที่พิศนุโลกมาจอดที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แล้วก็อ้างกับแม่บ้านของโรงแรมบอกว่าขอยืมจักรยานยนต์หน่อย
เดี๋ยวจะไปรับเพื่อนสาวแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาที่โรงแรมนี่แหละ
ปรากฏว่าจักรยานยนต์ของแม่บ้านเนี่ยที่เอาไปเนี่ยนะครับ เอาไปเลยฮะแล้วไม่กลับมานะครับ
ซึ่งไปพบรถจักรยานยนต์คันนี้ฮะจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่พิศนุโลกซึ่งเขาเป็นคณะลิเกกัน
ซึ่งที่บ้านเขาก็คิดว่าสงสัยเสียมั้งคงมาจอดทิ้งไว้
แล้วไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่า ผู้ต้องหาเป็นคนขี่มาเนี่ยฮะ
ขี่มาแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วพอจอดรถจักรยานยนต์แล้วเนี่ย
มีรถสองคันที่มารับไปซึ่งเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
เพราะว่าสองคนที่เขาขับรถกระบะกับรถเก๋ง
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก ในปุ๊เนี่ยตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาแถวแยกไฟแดงเนี่ย
มาโบกรถเขาแล้วบอกว่าพี่พี่เดี๋ยวผมขอติดเข้ากรุงเทพด้วยได้ไหมเดี๋ยวผมเอารถไปจอดบ้านญาติผม
ก่อนนะแล้วพี่จอดรถรับผมหน่อย เขาอ้างว่าแม่ป่วยหนักจะไปเยี่ยมแม่

เขาก็เลยขับตามกันมาเขาก็เลยอ่าก็ไปก็ไปเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็เดินทางต่อนู่นฮะไปกบดานอยู่ที่ปฐุมธานีนะ
แล้วก็ไปพบความเคลื่อนไหวว่าเดินทางไปแถวมหาชัยสมุทรสาครนะครับ
พอมาทางย่านทางนี้ไปทางสมุทรสาครเนี่ยเส้นทางมุ่งหน้าลงใต้
ตำรวจบอกว่ามั่นใจว่านายธีรพลหรือว่านายปุ๊ มุ่งหน้าไปบ้านเกิดที่จังหวัดระนองแน่นอน
เพราะว่าครอบครัวภรรยาเขาอยู่เหนืออุตรดิษฐ์นะมุ่งหน้าไประนองแน่
ก็เลยไปดักรอนะครับแถวภาคใต้นะครับแถวพื้นที่จังหวัดระนอง
เพื่อจะสกัดจับตามจุดต่างแล้วก็ไปเจอตัวจนได้เนี่ยครับ
องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าตำรวจได้ประสานกับทหารในพื้นที่ในการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
หลังจากพบเบาะแสในการหลบหนีกระทั่งจับกลุ่มตัวได้
กระบอกที่ยึดได้จากผู้ต้องหากำลังตรวจสอบว่าเป็นกระบอกเดียวกับที่ใช้ในการยิงห้าศพจริงหรือไม่
ผู้ต้องหาเนี่ยบอกตอนถูกจับว่าใช่นะครับเดี๋ยวต้องเอาให้แน่ชัดก่อน
การจับกลุ่มก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยผู้ต้องหาไม่ได้ต่อสู้ขัดขืน
สาเหตุที่ตำรวจให้น้ำหนักไปที่ประเด็นชู้สาวในตอนนี้ก็เพราะว่า
จากรายงานเนี่ยพบว่านายธิรพลกับภรรยาอยู่กินกันมานานกว่าหนึ่งปีนะครับ
แต่มีปากเสียงมีการใช้ความรุนแรงกันเป็นระยะ
เนื่องจากผู้ต้องหานั้นเป็นคนติดเหล้าเป็นคนเสพยาเสพติด
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าภรรยาที่ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกับครอบครัวรวมห้าศพเนี่ย
ตั้งคันอยู่จริงหรือไม่เดี๋ยวรอผลการชนะสูตรจากแพทย์อย่างละเอียดก่อน
รองพบตรบอกว่าขณะนี้กำลังขยายผลไปจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการ
ที่ให้การสนับสนุนในการหลบหนีนะครับเพราะดูจากเส้นทางต่างแล้ว
มีไม่ต่ำกว่าหนึ่งคน กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมด
โดยเฉพาะในจุดของพิศนุโลกที่ขึ้นรถกระบะกับรถยนต์มารอรับ
แล้วก็ส่งต่อกันเป็นทอดทอดไป ค่ะทีนี้ถ้าสรุปตามข้อมูลจากตำรวจนะคะ
ว่ามีรถที่เกี่ยวข้องเนี่ยเบื้องต้นสี่คันคันแรกเป็นรถจักรยานยนต์ของแม่บ้าน
ที่คนร้ายขโมยไปที่โรงแรมในพิศนุโลกแล้วก็รถอีกสองคันที่ตำรวจบอก
ที่ผู้ต้องหาให้การว่านั่งมาจากพิศนุโลกแล้วก็ไปจนถึงระนอง
มีรถเก๋งสีดำอีกคันนึงแต่ว่าสองคันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เขาไปพบตำรวจแล้วนะคะเขาไปแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
หมายเลขทะเบียนผอพึ่งออ่างสามหนึ่งหกหนึ่งชนบุรีนายสุชาครีวังทองอายุยี่สิบสามปี
หมายเลขทะเบียนเก้าหกสี่ศูนย์ชนบุรี ทั้งสองคันนี้เขาเป็นเพื่อนกัน
เขาก็เลยไปพบตำรวจด้วยกันเพราะว่าเขาเห็นภาพในคลิป
ว่ารถของเขาเนี่ยไปรับนายธีรพลหรือว่าไปรับไอ้ปุ๊เขาก็เลยตกใจสิ
เขารีบไปพบตำรวจค่ะเขาบอกแบบนี้นะคะว่ารถสองคันนี้เขาเป็นเพื่อนกัน
เขาขับมาคนละคันรถทั้งสองคันไม่มีผู้โดยสารเพราะเขาไปรับไข่ไก่
ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์เพื่อไปส่งที่ลาดกระบัง
ไอ้ปุ๊คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่มา แล้วจอดข้างๆแล้วเคาะกระจกรถ ครับ
บอกว่าขอติดรถไปด้วยอ้างว่าแม่ป่วยจะไปเยี่ยมแม่
เดี๋ยวให้ค่าน้ำมันนะพันหนึ่ง ขอติดรถไปด้วย ขอติดเข้ากรุงเทพ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาไปได้แค่แยกปลวกสูงจังหวัดพิจิตรนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจอดรถนอนพัก
ปุ๊ก็บอกว่าไม่เป็นไรไปแค่นั้นก็ไป
ก็เลยบอกให้ไปขึ้นรถที่ริมทางด้านหน้า

ใช่แต่ว่าในปุ๊เนี่ยเขาบอกว่าเขานั่งหน้าคู่คนขับเลยนะ
แล้วคนขับเขาบอกว่าในปุ๊เนี่ยหน้านิ่งเงียบอย่างเดียวตลอดทาง

แค่มีน้ำใจคนมาอาศัยขอติดรถไปด้วยเขาไม่รู้จริง
เขาก็เลยให้ขึ้นรถนะคะเขายืนยันแบบนี้นะคะ
เนี่ยทีนี้ก็ขับรถมุ่งหน้าไปได้ประมาณห้าสิบกิโลค่ะ ครับ
ปุ๊คนนี้ก็อ้างว่าเดี๋ยวมีเพื่อนมารับอีกทอดนึงขอลงระหว่างทางนะ

ขอลงคนที่เขารับขึ้นไปเขาก็ไม่เอกใจอะไร
บอกเออไม่เป็นไรก็ให้ลงจนมารู้อีกครั้ง
อ้าวมีคลิปภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็เป็นข่าวว่าเขาพาตัวผู้ต้องสงสัยพาตัวผู้ต้องหาหลบหนี

เขาก็เลยมาให้ปากคำกับตำรวจทั้งสองคนทั้งสองคันเลยทั้งรถกระบะแล้วก็รถแจ๊สสีขาวนะคะ
แฟนหนูอะค่ะเขาจอดติดไฟแดงอยู่แล้วคือดูดบุหรี่เขาเปิดกระจกไว้นิดนึง
ส่งแล้วก็ไม่รู้ว่าใครมารับไป
เมื่อวานนี้ค่ะที่เขาส่งมา

เขาบอกใช่แล้วเขาก็เลยส่งมาว่าซวยแล้ว
คนนี้ที่เล่าให้ฟังเมื่อคืนว่ารับมา
ก็เลยรีบติดต่อมาทางนี้เลยว่า
จะทำยังไงได้เพราะเราไม่อยากโดนไปด้วย

ก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ผู้หญิงที่มาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเนี่ย
เขาเป็นแฟนของคนขับรถกระบะ

เนี่ยเนี่ยแฟนเขาบอกว่าอย่างนี้

แล้วพอเห็นข่าวโทรมาถามใช่ไหม

สฤษีททหารสามหกสองแปดกรุงเทพ

ทหารสามหกสองแปด แต่ปุ๊บอกว่าสฤษี

แต่ว่าตำรวจเขาเจอเขาขอตรวจสอบก่อนเพราะมันคล้ายกันมากอะค่ะ

รถคันนี้นะคะคนขับอายุหกสิบสอง

ว่าเป็นรถที่พาผู้ต้องหาหลบหนีหรือเปล่า
แต่ว่าคนขับบอกว่าเขาเป็นในหน้าซื้อขายรถ
รถคันนี้ซื้อมาจากเจ้าของที่รามคำแหงกรุงเทพ

แล้วเขาก็แสดงหลักฐานการซื้อขายแบบถูกต้อง

หมวดหมู่ตัวอักษรไม่ตรงกัน
ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือ

บังเอิญ ต่างไปตัวเดียวตัวหน้า

ในปุ๊ลงวีออสสีดำแล้วก็ไปจ้างวัยรุ่นใช่ไหม
แล้วก็ถูกตำรวจกับทหารก็ไปตามจับได้
แต่วัยรุ่นก็ถูกดำเนินคดีไปด้วยทั้งสี่คนนั้น ครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของความเศร้าสลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวภรรยาของนายธีรพลนะฮะ
ที่ต้องเสียชีวิตไปถึงห้าศพด้วยกันนะครับ
วันนี้นายนันขันทเสนอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นลุงของนางกัญญพัฒน์กิ่งแก้ว
ภรรยาของผู้ต้องหานะครับ
เปิดเผยว่าเดิมทีครอบครัวของทางฝั่ง
ภรรยาของนายธีรพลที่เสียชีวิตกันห้าศพเนี่ย

ทีนี้พอนายธิรพลหรือว่านายปุ๊ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ก็มีการซื้อของให้กับพ่อตาแม่ยายนะซื้อทองซื้อข้าวของต่างซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
ปลูกบ้านให้กับครอบครัวของนางกัญญพัฒน์ภรรยา
ก็คือบ้านหลังที่มาก่อเหตุยิงเขาจนเสียชีวิตนี่แหละ
ที่อยู่ที่ที่จอดรถแล้วก็ยิงพ่อตากับภรรยาเสียชีวิตแล้ววิ่งไล่ยิงน้องสาวเขานี่แหละ
ชาวบ้านในชุมชนก็แปลกใจนะที่ว่าเอ๊ะทำไมอยู่อยู่ครอบครัวของนางกัญญพัฒน์เนี่ย
ร่ำรวยขึ้นจนผิดหูผิดตาตั้งแต่ที่นายปุ๊เข้ามานะครับ
ซึ่งในปุ๊ก็บอกกับคนในชุมชนว่าอ๋อเขาเป็นคนเล่นหุ้น
เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินมีเงินรายได้หมุนเนี่ยเดือนละล้านกว่าบาท
ส่วนธุรกิจที่เป็นธุรกิจผิดกฎหมายไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า
ในปุ๊นั้นมีส่วนผัวพันหรือไม่
คนที่รู้ข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดมีอยู่คนเดียว
คือนางกัญญพัฒน์ภรรยาของในปุ๊ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
เชื่อว่ามาจากเรื่องการผิดหวังเรื่องความรัก
เพราะว่านางกัญญพัฒน์เนี่ยได้พยายามตีตัวออกห่างจากในปุ๊
เพราะว่าพออยู่ด้วยกันแล้วในปุ๊เป็นคนขี้หึงมีอารมณ์ร้อนนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าในปุ๊เนี่ยต้องบันดาลโทษะต้องโมโหจากเรื่องนี้
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าในปุ๊ผู้ต้องหา ก่อเหตุไป
เพราะว่าต้องการทรัพย์สินทั้งหมดที่มอบให้กับบ้านของนางกัญญพัฒน์ ฝั่งกลาง
ฝั่งของนางกัญญพัฒน์เนี่ยที่มอบให้ไปเนี่ยต้องการคืนทั้งหมดเลย

เรื่องนี้ทางลุงของนางกัญญพัฒน์บอกว่าไม่ขอยืนยันนะว่าจะมีส่วน
ที่จะเป็นประเด็นให้ถูกยิงเสียชีวิตกันห้าศพหรือไม่

วิ่งหนีเข้าไปในไร่ข้าวโพดไปซ่อนตัวอยู่ในไร่ข้าวโพด
จนตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุนั่นแหละถึงออกมาที่เห็นภาพในเต็นต์แล้ววิ่งหายไปน่ะ
คือวิ่งไล่เข้าไปถึงไร่ข้าวโพดนะครับแล้วก็หลบกันอยู่
ในปุ๊หลังก่อเหตุยิงแล้วนะครับ ตรงจุดบ้านของพ่อตากับภรรยาเนี่ยยังขับรถวนไปวนมา
เพื่อยังจะหาคู่เขยกับน้องสาวของภรรยาที่วิ่งหนีเข้าไร่ข้าวโพดด้วยนะ
ทีนี้พอไม่เจอก็เลยขับไปอีกบ้านหนึ่งไงบ้านแม่ยายอะ แล้วไปยิงเขาเสียชีวิตอีกสามศพ
อันนี้เขาก็จะมาขอบ้านคืนถ้าไม่ดีด้วยก็จะขอบ้านคืนอะไรอย่างนี้
ทีนี้อ้อมเขาก็บอกว่าไม่คืนถ้าคืนอยากถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
เขาเล่นหุ้นกับเป็นเจ้ามือหวยบอกแค่สองอย่างนี้
ใช่ใช่เขาบอกทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ใช่เพราะเขา ไปมาไปมาตลอด มันเหมือนขี่รถวนหาพวกผมด้วยอะไรด้วย
ส่วนเรื่องของทรัพย์สมบัตินะคะ
ที่ถูกในปุ๊เนี่ยทวงคืน
ทางญาติก็บอกว่ายอมรับว่าก่อนหน้านี้
นางกัญญาพัฒน์หรือภรรยาของปุ๊เนี่ยนะคะ
ก็ทยอยคืนทรัพย์สินไปจนเกือบหมดแล้ว
รวมถึงรถยนต์แปดคันก็โอนชื่อคืนไปหมดแล้ว

แต่เคยเห็นในปุ๊เบิกเงินสดหลายแสนมาเก็บไว้ที่บ้าน
บางทีเนี่ยกดเงินสดมีเงินสดมาทีห้าแสนเลยนะ
เอามาเก็บไว้ที่บ้านแบบนี้ค่ะ ส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยว่า ครับ
แล้วปุ๊ทำงานอะไรอะทำไมเงินเยอะขนาดนี้นะ
ปุ๊บอกกับญาติภรรยาว่า เคยเป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่ที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็เล่นหุ้นด้วยก็เลยมีเงินเก็บเยอะอืม
เล่นหวยก็เล่นหุ้น อ่าสองอย่างโอ้โหเป็นเจ้ามือหวยกับเล่นหุ้น
มันเยอะมากนะ จริงค่ะช่วงบ่ายวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งห้าศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แบ่งเป็นสองวัดค่ะที่วัดเกาะวารีสามศพคือพ่อตาแม่ยายและภรรยา
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคนที่มาร่วมงานศพก็เป็นคนในชุมชนที่เขารู้จักมักคุ้นกันอยู่แล้ว
ญาติคนอื่นไม่มีใครมาร่วมงานเพราะญาติก็ถูกฆาตกรรมถูกฆ่าไปเกือบหมดแล้วไง
เหลือญาติแค่ไม่กี่คนนะคะ ที่เหลือก็บาดเจ็บก็มีนะครับใช่
ชาวบ้านตกลงกันนะครับว่าจะร่วมกันจัดงานศพให้กับครอบครัวนี้นะครับโดยจะสวดพระอภิษฐรรมศพสองคืนนะครับ
วันพฤหัสที่จะถึงนี้สิบเจ็ดมกราคมจะทำพิธีชาปนกิจศพเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
พิธีชาปนกิจศพชาวบ้านใช้วิธีนี้ครับท่านผู้ชมครับก็คือช่วยกันทำเชิงตะกอนแบบโบราณขึ้นมา
เนื่องจากเมนที่ใช้เผาศพเนี่ยไม่พร้อมในการชาปนกิจในพื้นที่นะครับ
วันนี้ชาวบ้านก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันหาท่อนซุงหาท่อนไม้
เอามาประกอบกันเป็นเมนชั่วคราวนะครับเพื่อจะจุดชาปนกิจนะครับ
พอเผาศพเสร็จสิ้นแล้วนะครับวันพฤหัสบดีนี้นะครับ
อ่าก็จะ ดำเนินการกันต่อไปเรื่องของอัฐกอัฐินะครับ
ส่วนอีกสองศพนะเป็นแฝดของแม่ยาย
ก็คือพี่สาวของแม่ยายกับตัวแม่ยายของในปุ๊เนี่ย
จะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดบ้านดงอยู่ห่างจากวัดเกาะวารีประมาณห้ากิโลเมตร